ทีนี้มาดูเรื่องของการเตรียมพร้อมรับมือน้ำท่วมกันหน่อย
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
เมื่อวานนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพค่ะก็ลงพื้นที่ไปตรวจความพร้อม
ของสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อนะคะ
นอกจากจะไปตรวจเรื่องของความพร้อมในการเตรียมรับมือกับน้ำท่วมที่จะมาถึงแล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่ามีแม่ค้าแม่ค้าขายน้ำผลไม้ฟ้อง
ฟ้องอะไร ฟ้องกลางไลฟ์สดเลย ฟ้องอาจารย์ชัชชาติ
ฟ้องว่าอะไร เรื่องอะไรอะฟังฟังจากปากแม่ค้าเองนะคะ

สบายดีนะทุกคน สบายดี

อาจารย์ชัชชาติถึงขั้นเลิกลักเลยอะ เลิกลักแล้วหนึ่งแล้วก็ฟ้องแล้วหนึ่ง โอ้โห เลิกลักแล้วหนึ่ง ฟ้องแล้วหนึ่ง เนี่ยตอนแรกตอนแรกตบบาตบไหล่ป้าท่านเนี้ยโอเคอยู่นะ
สักพักมีอีกหนึ่งเสียงโผล่เข้ามา

นี่ค่ะ คุณป้าขายน้ำนะคะฟ้องกันตรงแบบนี้เลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรารายงานบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยตรงนี้เป็นจุดผ่อนผัน
ก็คือให้ขายได้แต่ก็ต้องมีการเก็บเงินรายเดือน
อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดอะไรนะคะแต่ต้องมีใบเสร็จถูกต้อง

เทศกิจเพิ่งมาเก็บไป ไม่มีบินไม่มีใบเสร็จให้นะคะ ไม่มีบิน
เดี๋ยวรอดูอาจารย์ชัชชาติจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ครับทีนี้ไปดูการสำรวจสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อ
ที่มีเครื่องสูบน้ำสิบเจ็ดเครื่องคุณผู้ชม

ที่เหลือเป็นพวกเครื่องเก่าอายุกว่าสิบห้าปีแล้ว
อาจารย์ชาติชาติผู้ว่ากรทมเนี่ยสั่งเลยครับ
ให้ไปสำรวจเครื่องสูบน้ำใน หนึ่งร้อยเก้าสิบ สถานี
อาจารย์บอกต้องเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนให้มันใหม่เลย
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสูบน้ำ
คาดว่าต้องเปลี่ยนกว่า สามร้อย เครื่องคุณผู้ชมฮะ
ส่วนการเพิ่มประสิทธิภาพของคลอง
อันนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะต้องมีการขุดลอกคลองบางซื่อครับ
ซึ่งคลองบางซื่อเนี่ยโอ้โหไม่ได้ลอกมาหลายปีแล้วคุณผู้ชม
มันทำให้พร่องน้ำได้ไม่เต็มที่
และยังมีการขอความร่วมมือประชาชนครับ
อันนี้ต้องบอกกันตรงเลยนะ
แม่ค้าพ่อค้าขายของมีขยะเหลือทิ้งจากการขายเนี่ย

ไม่อย่างนั้นเนี่ยสุดท้ายผลกระทบผลเสีย
ก็วกกลับมาที่พวกท่านนี่แหละฮะ
โดยเฉพาะขยะชิ้นใหญ่มันไปขวางทางน้ำไหลครับ

ส่วนสถานการณ์น้ำเหนือตอนนี้อัปเดตนะคุณผู้ชม
น้ำไหลผ่านเก้าร้อยล้านลูกบาทเมตรต่อวินาที
ยังไม่รุนแรงมากครับแต่ไม่ประมาท

พร้อมทั้งขอให้เอกชนที่ยังไม่ได้สร้างเขื่อน
เพราะกลัวจะผิดห่วงจุ้ยเนี่ยจนเป็นพื้นที่ฟันหล่อ
อย่างที่อาจารย์ชัดชาติเขาไปสำรวจสำรวจจุดไหนฟันหลอ

อาจารย์บอกว่าอยากให้เสียสละกันหน่อย

เมื่อกี้ที่พี่บอกไง เออจุดฟันหลอ เออ
ทีนี้น้ำเหนือก่อนที่จะเดินทางมาถึงกรุงเทพ
ก็ต้องผ่านจังหวัดปฐุมธานีก่อนถูกไหม
ไปดูการเตรียมความพร้อมรับมือกันหน่อยนะคะ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนายกอบจปทุมธานีค่ะ
นี่ถึงขั้นลั่นเลยนะว่าปีนี้ครั้งนี้
จะไม่ยอมเป็นพื้นที่แก้มลิงรองรับน้ำอีกต่อไป อ๋อ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ได้มีการเรียกประชุมด่วนเลย
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม
ที่กำลังจะมาถึงปีนี้ บอกว่าน้ำเยอะแต่ยังไม่เยอะเท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านบอกแบบนี้นะคะหน่วยงานต่างๆรวมทั้งนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีนวนครได้เตรียมป้องกัน
รวมถึงพื้นที่เศรษฐกิจแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรต่าง
เขาก็มีมาตรการเตรียมความพร้อมรับมือแล้ว ครับ
โดยมีการถอดบทเรียนน้ำท่วมปีไหนล่ะหนักสุด
ปีห้าสี่นะคะประสานชนลประธานมาตรวจสภาพประตูระบายน้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยาเสริมความแข็งแรงนะคะ
รวมทั้งมีการลอกคลองให้สามารถผันน้ำผ่านไปได้สะดวก
มั่นใจว่าปีนี้ปฐุมธานีจะรอดพ้นจากวิกฤตน้ำท่วมไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหตอนปีห้าสี่บรรดาหมู่บ้านที่ปทุมนะ

ตอนนี้พื้นที่ที่เคยถูกน้ำท่วมต่างคนได้มีผู้บริหารใหม่

ฉะนั้นพื้นที่ใกล้เคียงท่านต้องรับมือด้วยนะ

ไม่งั้นน้ำท่วมพื้นที่ท่านแน่นะ
อย่างบิ๊กแจ๊ดลั่นเลยว่าปีนี้จะไม่ยอมเป็นที่รองรับน้ำหรือว่าแก้มลิงอย่างแน่นอน ครับ